เรื่องนี้ก่อนค่ะความมักง่ายของคนขับรถพ่วง
หลังจากที่เขาขับผ่านแยกไปแล้วเอ้าตัวเองเลี้ยวผิด
เลี้ยวผิดก็ต้องกลับมาใหม่สิคะแต่คนขับรถพ่วงคันนี้นะคะ
ไม่กลับค่ะถอยเลยและในช่วงที่ถอย
มีแม่ลูกเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วเขาจอดเจาะอยู่แบบนี้
ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนเห็นไหมคะ
จอดแล้วปุ๊บจริงเขาต้องเลี้ยวซ้ายเนี่ยถอยเลย
ทับเลยอะ ทับเลย ขออนุญาตเบอร์ภาพนะคะ
สองแม่ลูกเสียชีวิตค่ะ นี่ดูสิ ทำไม ครับ
เอากล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด
นะคะ คือจุดเกิดเหตุเนี่ย
รถสิบแปดล้อคันนี้รถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย
มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วฝ่ายรถบรรทุกค่ะ
เขาก็เบรกนะแล้วก็ถอยหลังโดยไม่ทันมองว่าข้างหลังมีรถจักรยานยนต์
สองแม่ลูกตามมาแล้วก็ทับไปเลยค่ะอุบัติเหตุนี้พอเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ใกล้กัน จุดเกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนน
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นผู้หญิงสองรายตามร่างกายถูกรถยนต์บรรทุกพ่วงทับเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เห็นเป็นรอยครูดเต็มไปหมดเลยนะคะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทราบชื่อฝั่งคุณแม่ชื่อว่า
นางกันนิยาวันนเผือกอายุ สี่สิบหก ปีส่วนลูกสาวค่ะ
นางสาวสินีรัฐวรรณเผือกอายุสิบเก้าปีค่ะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกชื่อว่านายเสน่ห์เกษมสร้อยอายุสี่สิบเจ็ดปี
ให้การอ้างว่าจะมาขนถ่ายสินค้าแต่ขับเลยเส้นทางเข้าบริษัท
รีบก็เลยเบรกรถแล้วช่วงเวลานั้นถ้าไปยูเทิร์นกลับมาใหม่
ไม่ทันแล้วก็เลยตัดสินใจถอยหลังเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าเส้นทาง
ที่ตัวเองควรจะเข้าก็คือเลี้ยวซ้ายครับจังหวะนั้นมองด้านหลังแล้ว
กระจกแล้วแต่ไม่เห็นว่ามันมีรถตามมา
แต่อันนี้ก็เป็นจุดอับเหมือนกันนะจุดที่รถจักรยานยนต์เขาไปจอด
จอดติดท้ายเนี่ยนะคะแต่พอถอยช่วงจังหวะที่ถอย
รู้สึกว่ารถไปทับอะไรบางอย่างด้วยความสงสัยค่ะ
ก็เลยขยับเดินหน้าอีกครั้งแล้วก็เดินลงมาดูปรากฏว่าสิ่งที่ทับ
คือคนและรถจักรยานยนต์เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวคนขับรถบรรทุก
ไปสอบสวนเพิ่มเติมก่อนแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเฉียวชน
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะเอามองทางฝั่งรถบรรทุก
ก็ไปกลับมาไปกลับรถมาให้มันถูกต้อง มองทางฝั่งรถจักรยานยนต์ ใช่ครับ
อย่าไปใกล้เขามากอย่าไปจี้เขามันมีมุมอับจริงมองไม่เห็น
ด้านหน้าก็เป็นมุมอับเหมือนกันนะคะตามมุมซ้ายมุมขวาน่ะ ใช่ครับ อืม